ก็ถือว่าเป็นช่วงของเทศกาลกินเจ
ก็มีความเป็นห่วงเรื่องของสารตกค้างในพืชผักมานะครับ

จากสารปนเปื้อนตกค้างในสินค้าเกษตรครับ
นายพิสารพงศาพิษนะครับรองเลขา
การสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ
หรือมกอชบอกว่า
ผลไม้จากแปลงที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน

คณะพริกมะเขือเทศส้มองุ่น
พบสารพิษตกค้างเกินมาตรฐานประมาณร้อยละเจ็ดของตัวอย่างทั้งหมดนะครับ
ในขณะที่ผักผลไม้บางชนิดเช่น
กระเพราโหระพาผักชี

แก้มังกรฝรั่งมังคุดเป็นต้น
ก็เป็นพืชที่ยังมีมาตรฐานสารพิษตกค้างที่กำหนดไว้น้อยมากครับ
ซึ่งผลการพบสารพิษตกค้างนั้น
แม้เพียงปริมาณน้อยก็สรุปว่าเกินมาตรฐานแล้ว
ซึ่งการพบสารตกค้างในกลุ่มตัวอย่างเหล่านี้นะคะ
ผู้บริโภคไม่ควรที่จะกังวลเกินไป

จะเกิดอันตรายต่อผู้บริโภคก็ต่อเมื่อรับประทานในปริมาณที่มาก
ที่จะช่วยลดสารตกค้างเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ
สินค้าเกษตรเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทพืชผักสวนครัว

ไม่ค่อยมีการเพาะปลูกในประเทศอื่น
ยังไม่มีข้อมูลการทดลองทางวิทยาศาสตร์
เพื่อกำหนดมาตรฐาน เรื่องนี้นะคะทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติค่ะ
บอกว่าจะเร่งดำเนินการกำหนดมาตรฐานตามหลักสากลเพื่อให้ได้ข้อมูลสำหรับกำหนดค่ามาตรฐานต่อไป
ส่วนในแพทย์สมเริกจึงสมานรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยว่า
มีผลการวิเคราะห์ค่าความเสี่ยงคนไทยจากการบริโภคอาหารที่มีสารพิษตกค้าง
พบว่ามีสารพิษตกค้างชนิดที่พบสูงสุดไม่เกินร้อยละสิบห้าของค่าความปลอดภัยครับ
ส่วนใหญ่ก็พบไม่ถึงร้อยละหนึ่งของค่าความปลอดภัย
หากพบสารพิษตกค้างมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่าปลอดภัย
แสดงว่าผู้บริโภคจะได้รับอันตรายจากอาหารที่บริโภคเข้าไป
งชี้ว่าการปนเปื้อนของโลหะหนักจากอุตสาหกรรมการผลิตภาคการเกษตรและการกำกับดูแลควบคุมโดยใช้สารเคมีต่าง
เป็นปัจจัยของการผลิตของประเทศไทยที่มีประสิทธิภาพครับ